วันนี้ทางด้านของพรรครวมพลังประชาชาติไทยนะครับนำโดยนายสุเทพเทือกสุบรรณก็ไปจัดเวทีปราศัย
พร้อมย้ำจุดยืนว่าสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกหนึ่งครั้งด้วยนะครับ
เมื่อวานนี้มีอดีตมวลมหาประชาชนกปปสไปร่วมลำลึกเรื่องของการชุมนุมที่ผ่านมา
ก็มีการเอานกหวีดกับมือตบไปด้วย
ซึ่งจริงเราก็ไม่อยากเห็นบรรยากาศแบบนี้กลับมานะ
นั่นสิเหมือนเรียกบรรยากาศเก่ากลับมาอีกเลยอะ
ก็มีนกวงนกหวีดมือตบแล้วก็มีสายคล้องรูปทรงชาติเนี่ยนะครับนะฮะ
ก็เป็นความเคลื่อนไหวแล้วกันคุณผู้ชมของพักรวมพลังประชาชาติไทย
เมื่อวานนี้ครับนายสุเทพเทือกสุบันพร้อมกับแกนนำของพักนะฮะ
เปิดเวทีประสายใหญ่ที่สวนเบนจสิริย่านพร้อมพงศ์
ประกาศเชิญชวนอดีตมวลมหาประชาชนกปปศ.
ที่เคยไปร่วมเป่านกหวีดกันใช้มือตบกันเนี่ย
ย้อนอดีตไปที่เคยชุมนุมกันเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ในการออกมาชุมนุมขับไล่รัฐบาลของนางสาวยิ่งรักชินวัฒน์
ออกมาร่วมกันฟังการปราศัยนะฮะ
พร้อมเรียกร้องให้ตัดสินใจเลือกพักรวมพลังประชาชาติไทย
แทนพักประชาธิปัตย์เขาพูดเลยนะ
ต้องบอกว่าวาธกรรมของนายสุเทพที่พูดถึงคุณอภิษฎเนี่ย พีค เยอะ
หนักด้วยนะฮะเขาบอกว่าร่วมกันนะ
จะเข้ามาแก้ไขรัฐธรรมนูล
และย้ำว่าคนที่ไม่เหมาะสมเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ตอนนี้คนที่เหมาะสมมีเพียงคนเดียวเขาบอกว่าคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ
คิดอะไรก็พูดไปนะก็อภิปรายไป คนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีที่ใกล้เคียงที่สุดวันนี้พูดกันตรงไปตรงมา
ไม่มีใครเหนือพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ขณะที่คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
วันนี้กำลังวิ่งทั้งวิ่งทั้งเต้นเหมือนผมเนี่ย

ในกระเป๋ายังไม่แน่เลยว่าได้กี่คนยังศูนย์อยู่
ประยุทธ์มีในกระเป๋าแล้ว สองร้อยห้าสิบ พลเอกประยุทธ์ต้องการอีก หนึ่งร้อยยี่สิบหก เท่านั้นเอง ไม่ต้องไปหาที่ไหน มาเอาจากพรรครวมพลังประ
เป็นคนที่มีจุดยืนแล้วก็มาตรฐานค่อนข้างแน่วแน่นะ

เหมือนก่อนหน้านี้เวลาหาเสียงหรือเวลาการปลาใสอะไร

ใช่แล้วการหยิบยกประเด็นเรื่องของสวสองร้อยห้าสิบเสียงมา

ทีนี้ทางด้านของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการลงพื้นที่ไปที่
จังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะ
ก็ไปพูดกับประชาชนที่ไปรอต้อนรับ
บอกว่าวันนี้นะประเทศกำลังเดินหน้าไป
ประชาชนต้องแข็งแรงเหมือนต้นไม้ที่มีรากแก้ว
พร้อมย้ำว่าวันนี้มีมาตรวจราชการเนี่ย

ตลอดห้าปีที่ผ่านมาทำงานไม่เคยหยุดสักวันเดียว
กลับบ้านก็ต้องเตรียมงานวันต่อไป
นี่คือนายกเมืองไทยทำไมอยากเป็นกันนักหนาไม่เข้าใจจริงๆ

ขณะที่การเลือกตั้งล่วงหน้าวันที่สิบเจ็ดมีนาคมที่ผ่านมานะครับ
แม้ว่านายอิทธิพรบุญประคองประธานกรกตจะแถลงผลการลงคะแนนเลือกตั้ง
ที่มีผู้ออกไปใช้สิทธิ์ร้อยละแปดสิบหกจุดเก้าแปด
มีหลายแห่งใช้สิทธิ์เกินกว่าร้อยละเก้าสิบ
ซึ่งก็สูงกว่าประวัติการนะฮะ
พลเอกประยุทธ์บอกว่าถือว่าเป็นเรื่องดีที่ประชาชนให้ความสนใจออกมาเลือกตั้งนะฮะ
แล้วก็เป็นสิ่งนี้จะเป็นการเดินหน้าประเทศไปสู่ประชาธิปไตย
ทุกคนมีโอกาสที่จะเลือกตั้ง
ขอให้ใช้หลักคิดและสติปัญญาในการเลือกตั้งให้ดี
เพราะว่าเป็นการกำหนดอนาคตประเทศไทยว่าจะเดินหน้าไปทิศทางไหนอย่างไรและจะถูกต้อง

ฟังดูเหนื่อยฟังดูไม่อยากเป็น

ตอนนี้ต้องบอกว่าทุกคนเนี่ยเพ่งเล็งเพ่งเป้าไปที่กกตเป็นส่วนใหญ่เพราะว่า
ตั้งแต่มีเรื่องของการส่งบัตรเลือกตั้งไปคนไทยที่อยู่ในต่างแดน
เรื่องของการเลือกตั้งล่วงหน้าในวันที่สิบเจ็ดมีนาคม
ปัญหาและความผิดพลาดเนี่ยมันเกิดขึ้นล่าสุดมีอีกแล้วค่ะ
กรกตจัดประชุมชี้แจงการทำบัญชีค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งแก่ผู้สมัครสอสอ
ปรากฏว่าพอสแกนเข้าไปปุ๊บ

มันกลายเป็นช็อปเครื่องสำอาง

นี่ไงเนี่ยลูกค้าที่น่ารัก ขอบคุณที่เพิ่มร้านเป็นเพื่อน

ไหนบอกว่าจะให้ชี้แจงการทำบัญชี
ค่าสมัครแล้วทำไมต้องไปขายครีมไปซื้อครีม
งงกันไปหมดกรกตชี้แจงด่วนเลยนะคะ
ตอนนี้กรกตรู้สึกว่าแผลจะเยอะแล้วล่ะ
ต้องออกมาชี้แจงให้คนเข้าใจแบบชัดเจนเลยนะ
เพราะว่าตอนนี้คนก็เริ่มที่จะไม่ค่อยมั่นใจแล้ว
ส่วนทางด้านของนายอภิษฎเวชชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์ค่ะ

กรกตต้องชี้แจงทุกเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเลย
เพราะว่ามันกระทบกับความเชื่อมั่นที่มีต่อการเลือกตั้งแน่
นอกจากนี้ยังอยากให้กรกตตรวจสอบการลงพื้นที่
ที่นครศรีธรรมราชของพลเอกประยุทธ์ในวันในเมื่อวานด้วย

เพราะว่ามีหนังสือราชการของผู้ว่าราชการจังหวัด
ให้เกณฑ์ประชาชนมาร่วมต้อนรับนายกกว่า สองหมื่น คน

ระเบียบกกตเนี่ยเขานิยามไว้เลยว่าการหาเสียงเนี่ยก็คือการกระทำใดๆก็ตามเนี่ย
ที่จะนำไปสู่ผลกระทบในเชิงคะแนนเสียง
เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่แค่บอกว่าถ้าไม่ได้ไปปรากฏตัวบนเวทีปราศัย
หรือไม่ได้ไปเดินแจกใบปลิวแล้วแปลว่าไม่ใช่หาเสียง
ท่านก็ต้องควรที่จะเคร่งครัดเมื่อปฏิบัติหน้าที่ในฐานะนายก
ก็ต้องปฏิบัติหน้าที่ในฐานะนายก แล้วก็ต้องเป็นเรื่องการบริหารราชการแผ่นดินจริงๆครับ ไปดูทางฝากฝั่งของพรรคเพื่อไทยกันหน่อยนะฮะคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์นะครับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย
ทวิตข้อความเลยก่อนลงพื้นที่ไปช่วยผู้สมัครของพรรคปราศัยที่จังหวัดชัยภูมิบอกว่า รู้สึกเสียดายนะที่พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยไม่แสดงจุดยืนที่มั่นคงที่จะร่วมกับพรรคฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ยว่าจะไม่เอาเผด็จการและการสืบทอดอำนาจผ่านพรรคการเมืองที่ถูกตั้งขึ้นมา
ถ้าประชาธิปไตยถ้าพักประชาธิปัตย์เนี่ยไม่เอาพลังประชารัฐอีกพักเดียวเนี่ย
ทหารก็ต้องกลับเข้ากรมกันหมดแล้วอะนะฮะซึ่งซึ่งพักเพื่อไทยเองเคยมาพูดในเวทีดีเบต
หลายต่อหลายครั้งว่าอยากให้ประชาธิปัตย์เลือกอีกฝั่งหนึ่ง
เพราะว่าจะทำให้ชนะนะครับ
ขณะที่ทางด้านของนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่
ตอนนี้เป็นกระแสเป็นข่าวต่อเนื่องชิงพื้นที่ข่าวได้ทุกวันเหมือนกัน

เพื่อให้เป็นบุคคลที่๓
คือเอาง่ายให้เอกชนเข้ามาบริหารทรัพย์สินของตนที่มีมูลค่ากว่า ห้าพัน ล้านบาท
เมืองนอกเนี่ยทำกันเยอะมากผู้นำของหลายประเทศเขาทำกันครับ
จัดการเงินทั้งหมดโดยที่ตัวของนายธนทรเองเนี่ย
ไม่รู้แล้วก็ไม่เห็นและไม่มีสิทธิ์เข้าไปยุ่งเลยว่าเขาจะเอาเงินนั้นไปทำอะไรบ้าง
เหมือนว่าเขามาเริ่มต้นใหม่เลยกับการเมือง

เพื่อให้เขานั้นเตรียมเข้าสู่เส้นทางของการเมืองได้อย่างเต็มตัว
โดยที่ไม่มีเรื่องของทรัพย์สินมูลค่ากว่า ห้าพัน ล้านมาเกี่ยวข้องนะฮะ
ส่วนที่เป็นหุ้นและการลงทุนทั้งหมดนั้นจะนำไปไว้ให้กับบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนแห่งหนึ่ง
ซึ่งเป็นบริษัทที่มืออาชีพที่โปร่งใสแล้วก็จริยธรรม
พร้อมยืนยันอย่างชัดเจนว่าการแถลงข่าวเรื่องของการจัดทรัพย์สินที่เมื่อวานเนี่ยนะฮะ
ไม่ได้มีการพูดคุยกับพักการเมืองใดมาก่อน
เรื่องของการตกลงร่วมรัฐบาลเหมือนพักอื่น

คือเขามีการอ้างอิงไงค่ะว่าในรัฐบาลก่อนมันเคยมีประเด็นนี้

กรณีของนายทักษิณมันมีประเด็นเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อน
เขาก็เลยต้องการที่จะเคลียร์ตัวเองตั้งแต่เนิ่นเลย
เพราะว่าเขาจะไม่มีสิทธิ์อำนาจในการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเงินจำนวนนั้นอีกต่อไป
ถูกต้องทำให้กระแสโซเชียลเมื่อวานค่อนข้างจะร้อนแรง
แต่ว่าเป็นการชื่นชมแล้วกันว่านี่คือบุคคลตัวอย่างที่ทำแบบนี้
แต่ก็มีคนคิดว่าเอ๊ะแสดงว่ามีการคุยแล้วว่าจะจับมือกับพักไหน
ถึงมีการเตรียมพร้อมแบบนี้เอาไว้ก่อน
เป็นการเคลียร์ตัวเองเพื่อเข้าสู่เส้นทางการเมืองอย่างเต็มที่
ใช่ ก็คุณผู้ชมพยายามรวบรวมข้อมูลให้ให้ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ นะครับ
แล้วกันนะคะเพื่อประกอบการตัดสินใจของแต่ละคน
แล้วกันเพราะว่าเอาจริงนะพูดกันตรงเลย
เราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาไปคุยกันเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรยังไงกันบ้าง
ถูกต้องอยู่ที่คุณผู้ชมเป็นคนตัดสินว่าจะเลือกใคร